พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพธิ์แก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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

ปุ๊บรีบมาจองอยู่หน้าจอเลย

โอ้โหฟันทงแต่ละเรื่อง

โอ้โหฉันกลับไปดูรีรันนะคุณเอ้ย

ฉันหยุดออกกำลังกายเลย ขนาดนั้นเลย
ทาทายังคุณก็รอบหนึ่งแล้ว

ตอนที่เปิดรายการใหม่ๆคุณทักทาทายัง

อย่าบอกว่าทักสิดูตามดวง

จากฐานะเรียกได้ว่ายากจนเลยเหรอฮะ ใช่ใช่

จนมีโอกาสซื้อบ้าน

อย่าเพิ่งเล่าดิ เกือบแปดหลัก
หลายคนจับตามองว่าคนนี้เขามีอะไรดี

ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัทรวดี คุณพัทรวดีนามสกุลอะไรนะ ปิ่นทอง ปิ่นทอง

พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรนี่ เป็นสงขลาค่ะ
เป็นคนสงขลา ใช่หนูเป็นคนใต้

ตลก comedy ที่จริงเคยเข้าสู่รายการเรียลิตี้กี่รายการแล้ว
โครงการค้นคว้าดาวตลกของอาเป็ดเชิญยิ้ม รายการเดียว อ่า

หนูเล็กอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วอยู่ในวงการลูก

ราคาเป็นสิบล้านจริงเหรอ
คือตอนแรกที่เราแบบขับรถผ่านแล้วเห็นตลอดก็คือสิบสามล้านค่ะ สิบสามล้าน อืม สิบสามล้าน

แล้วก็ขับผ่านไปก็สวัสดีค่ะทุกวันเลย สาธุสาธุทุกวันแบบ
สาธุบอกว่า ถ้าเรามีบุญเราคงได้สักหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หรือเราบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีปัญญาซื้อบ้านหลังนี้ยังไง ใช่
อยู่ที่เจ้าที่เจ้าทางเขาจะให้เราไปอยู่หรือเปล่า

นั่นส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือ
อันนี้ก็มีประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกับคุณหนูเล็กเลยคือ
การตั้งเป้าปรารถนาในบ้านหลังนี้
ที่เคยพูดหลายครั้งว่าถ้าเราอยากได้บ้านหลังนี้อยากได้รถคันนี้
และมีเหตุแห่งการอยากได้ไม่ใช่แค่เพียงแค่ความโลภ

นี่คือที่อยู่ที่จะทำให้เราเกิดมีความสุขได้สร้างบุญสกุศล
จงเป็นมงคลให้บ้านบ้านหลังนี้ยังไม่ได้ก็เอารูปบ้านมาตั้งคน

เอาอย่างนี้เบื้องหน้าเป็นคนสนุกสนาน
แต่ชีวิตจริงผ่านดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร
จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มหรือไม่
คุณผู้ชมต้องพิสูจน์ในท็อกทะลุดาวคืนนี้
เราจะท้อกับเธอให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยสักครู่เดียวค่ะ

ถึงแม้เกิดมาที่อยู่เตี้ยแต่ต่ำเลี่ยดิน
ก็จะสามารถมีทั้งสิ้นตามปรารถนา
หากได้มีวิริยะและฉันทา
สมใจสมปรารถนาทุกประการ

รุ่งเช้าไปขายของที่หน้าวัด

วันหนึ่งหนูจะไม่ให้แม่เป็นแบบนี้
พอพอออกมาจากพี่สาวเนี่ย

ไม่มีใครส่งให้เรียนเพราะเขาคิดว่าเราตามผัวค่ะ
แต่งงานได้ไหม
ดวงชะตานี้สามารถแต่งงานได้
แต่ถ้าเกิดมันต้องแต่งก็แปลว่าต้องท้องนั่นแหละ